ต่อที่เรื่องของตำรวจนั้นสามารถไปจับกลุ่มอดีตนักเพาะกายทีมชาติไทย
แล้วก็ทำร้ายร่างกายแฟนสาวก่อนหนีไปกบดานที่จังหวัดเชียงบรายนะครับ

สารภาพทุกข้อกล่าวหาครับ นายธนเมธโคจรนาอายุ สามสิบหก ปีนะครับอดีตนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยถูกตำรวจจับกุมตัวได้
นามบินนานาชาติเชียงรายเมื่อวานนี้ครับหลังจากนายธนเมธทำร้ายร่างกายนักศึกษาสาวปี
คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งจนปอดฉีกซี่โครงหัก
แล้วก็ใช้บุหรี่จี้ที่ใบหน้าแล้วก็ขังไว้ที่ห้องพักนานถึงสองวันครับ
หลังจากผู้เสียหายหลบหนีออกมาได้จึงเข้าแจ้งความขอความช่วยเหลือ
จากมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
นายธนเมฆรับสารภาพว่าก่อเหตุขึ้นเพราะว่าเกิดบันดาลโทษะ
ประกอบกับมีความหึงหวงที่แฟนสาวมีชาวต่างชาติมาชอบพอ
พร้อมปฏิเสธไม่ได้ข่มขืนแต่ว่าเป็นการสมยอม
เพราะอยู่กินกันมานาน สามถึงสี่ เดือนแล้วและขอโทษพ่อแม่ของแฟนสาวด้วย
นางสาวปวีนากล่าวว่ามูลนิธิได้รับแจ้งบ่อแสจากพลเมืองดี
เห็นข่าวดังกล่าวว่านายธนเมฆนั้นเดินทางไปที่พักที่เชียงบราย
เร่งประสานกับตำรวจส่งกำลังเข้าจับกลุ่มที่สนามบินทันทีครับ
ขณะที่พลตำรวจโทสานิทเปิดเผยว่าการสืบสวนขยายผล
และตรวจคนห้องพักของผู้ต้องหาพบมีดสปาต้าที่ใช้ก่อเหตุ
คาดว่าผู้ต้องหาอาจเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาก่อนแล้ว
แต่ผู้เสียหายไม่กล้าเข้าแจ้งความ
เบื้องต้นนะครับตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าทำร้ายร่างกายผู้อื่น
บาดเจ็บสาหัสและหน่วงเหนียวกักขังครับ